เป็นคุณพ่อกับคุณแม่ต้องพาลูกสาวเนี่ย

เพราะจะไปแจ้งความเอาผิดกับรอปภสัญชาติอินเดีย
คือรู้จักกันสนิทกัน
ก็เห็นพาลูกสาวไปเล่นด้วยกันบ่อย

ขวบครึ่งแล้วก็ต้องมากับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย

แจ้งความเอาผิดในซิงอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นรอปภของโรงงานแห่งหนึ่ง

ตัวรอปภคนนี้พาลูกสาว

แม่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าในซิง

แล้วก็มีศักดิ์เป็นน้าเขยของเธอด้วยซ้ำ
แต่น้าเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว

ในซอยสารพระพรมซึ่งก็อยู่ใกล้
กับโรงงานที่ซิงเนี่ยเป็นรอปภอยู่

ซิงค์เนี่ยมีศักดิ์เป็นตาของลูกสาว
ก็คงจะรักหลานเอ็นดูหลานแหละ
แต่เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน

สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกแล้วครั้งนั้น
ทำอนาจารย์ลูกสาวแม่ครับ

ตอนแรกคุณแม่บอกไม่รู้เรื่องนะ

เอาล่ะลูกสาวเปิดปากแล้วเล่าให้แม่ฟังว่าโดนนายซิงเนี่ยทำอนาจาร
เธอก็พยายามจะตามหาในซิงจะเค้นถามไม่ได้
แต่ซิงครั้งนี้หลบหน้าไปครับพยายามไม่ไม่มาเจอกัน
พอมาเจออีกที ยี่สิบสอง เมษายน แม่ก็พยายามคาดคั้นถามเอาให้ได้
แต่ซิงบ่ายเบียงไม่ตอบแล้วหายตัวไปเลย
โทรไปซิงก็ไม่รับนี่ฮะชมหน้าในซิงแต่เราคาดตาดำไว้
พอไลน์ไปหาซิงซิงก็ไม่ตอบ
คุณพ่อกับคุณแม่ก็เลยแจ้งความกับตำรวจเพื่อให้ไปนำตัวซิงเนี่ยมาดำเนินคดี
ซึ่งก็ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ